ไหม้ที่โรงเก็บไม้แล้วก็เก็บของเก่าที่เสถียรธรรมสถานนะครับของแม่ชีสันสนี

ใช่ครับตีสี่ครึ่งฮะเห็นแล้วก็น่ากลัว

เป็นจุดที่เป็นโรงเก็บไม้แล้วก็ของเก่านะครับของเสถียรธรรมสถานที่ถนนวัชรพลนะครับเขตบางเขนกรุงเทพฮะ
ตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานะครับก็ต้องระดมรถดับเพลิงมานะครับเก้าคันด้วยกัน

ตีสี่ครึ่งนะครับทุกผู้ชมครับก็โชคดีนะครับที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ

แต่โรงเก็บไม้ตรงนี้เนี่ยวอดหมดเลยนะครับ
เพราะว่าวัสดุต่างที่อยู่ในโรงเก็บไม้เนี่ยเชื้อเพลิงอย่างดีทั้งนั้น
นี่หลังจากที่ฉีดน้ำอยู่เกือบสองชั่วโมงนะครับ
ควบคุมเพลิงได้ก็ต้องไปเคลียร์พื้นที่กันนะครับ
แต่ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ก่อนไม่ให้ไฟปะทุขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นช่วงเช้าแล้วนะฮะหลังจากเกิดเหตุตอนตีสี่ครึ่งนะครับ
แม่ชีที่อยู่ที่เสถียรธรรมสถานนะครับซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ท่านนี้ฮะท่านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนจะตีสี่ครึ่งเนี่ยช่วงเช้ามืดเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นกำลังจำวัดอยู่ได้ยินเสียงดังผิดปกติก็เดินออกมาดูนะฮะ
ก็พบว่าไฟไหม้ที่โกดังที่ใช้เก็บไม้นะเก็บเศษไม้ท่อนไม้เก็บหนังสือเก็บของเก่าของเสถียรธรรมสถานเป็นสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
ตอนนั้นนี่ก็เกรงว่าไฟมันจะไหม้ลุกลามไปยังบ้านเรือนที่อยู่ติดติดกันนะครับ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วรถดับเพลิงก็มานะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
สาเหตุที่เกิดเนี่ยเกิดจากสายไฟด้านนอกนะคะที่อยู่ริมถนนสายไฟสาธารณะเนี่ยค่ะที่จ่ายไฟไปทุกบ้านเนี่ยค่ะ
มันเกิด spark นะคะมีประกายไฟ แล้วมันก็ไปเจอกับใบไผ่ที่แห้งของเราคือต้นไม้เราเยอะอะใช่ไหมมันก็เลยเกิดเป็น ไฟขึ้นมาแล้วมันก็ใช่เป็นเชื้อเพลิงขึ้นมาแล้วก็กระเด็นเข้าไปในคลังที่เราเก็บพวกเอกสารพวกหนังสือหนังสือธรรมะต่างๆปฏิทินที่เตรียมจะแจกญาติโยมก็ไปหมดเลยนะคะแล้วที่นั่นก็เป็นที่เก็บ อุปกรณ์ทำสวนอะไรพวกนั้นด้วยแล้วก็มีพวก

แล้วเราก็มีกำแพงที่เป็นสังกษีกันไว้โชคดีมากๆนะคะ ได้ยินเสียงแปลกๆได้ยินเสียงเหมือนเหมือนแป๊ะแป๊ะแป๊ะเรื่อยๆอะ ได้ยินเสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะป้าก็นึกว่าใครมาจุดประทัดวะ
ก็เลยพอดีก็เรียกเฮียตื่นเฮียมองดูไฟมันไหม้เนี่ยไฟมันลุกขึ้นมาตรงหน้าชีไฟไหม้ตรงหน้าชีตรงนี้ก็ว่าเออมึงจะเปิดกระจกออกไปนะดูแต่ในจะเปิดประตูกระจกออกไปเพราะกลัวควันมันเข้าพิษอะบอกก็ดูดูตั้งนานบอกให้โทรไปแจ้ง
แจ้งแล้วมึงแล้วประมาณตีสี่กว่า
รถรถหวอมาแต่แรงมากเลยนะ ป้าเห็น เออ โหมขึ้นสูงเลยโหมขึ้นพ้น ไปเลยเออพ้นด้านตึกนี้เลยอะ พ้นตึกมากเลยอะ โหมสูงเลย อืมโหม ขึ้นสูง เลยเหรอะคะหลังคานี่คือพ้นไปเลย ใช่ไหมอืมค่ะ ก็เป็นการสันนิษฐานของแม่ชีท่านนะฮะ ที่บอกว่าไฟเนี่ยเห็นติดจากสายไฟฟ้าด้านนอกใช่ค่ะ

แล้วก็กระเด็นมาสู่โรงเก็บไม้ของเสถียรธรรมสถานนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ภูมิในการเขตบางเขนนะครับ
นายสมบัติวรสินวัฒนา

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้นะฮะ

ก็สถานีดับเพลิงบางเขนได้รับแจ้งตอนตีสี่ยี่สิบ

พบว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้แนวรั้วไม้ไผ่
ของเสถียรธรรมสถานริมถนนวัชรพลนะครับ
แล้วลามไปติดโรงเก็บของด้านในนะฮะจนวอดเสียหายไปหนึ่งหลังนะครับก็ลุกลามไปติดกองวัสดุด้วย ความเสียหายคิด
พื้นที่ประมาณสามถึงสี่ร้อยตารางเมตรนะครับ ไฟลุกลามไปติดหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเสียหายเล็กน้อยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำสกัดนะครับ

ใช้เวลาอยู่สักประมาณสองชั่วโมง
เบื้องต้นคาดว่าเสียหายเนี่ยประมาณสิบล้านบาท นะฮะ ค่ะ
รถดับเพลิงที่มาเนี่ยมาเก้าคันนะครับ
มาจากหลายสถานีดับเพลิงนะฮะ
ทั้งที่บางเขนเจ้าของพื้นที่เนี่ยสามคันบางชันหนึ่งคันลาดยาวหนึ่งคัน
ลาดพร้าวอีกสองคันนะฮะ
มีรถน้ำของเขตบางเขนอีกคันหนึ่งเขตสายใหม่ก็มาช่วยด้วยอีกคันหนึ่งนะครับ
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ในเพจเสถียรธรรมสถานนะครับ
แม่ชีสันสนีเสถียรสุดนะครับท่านก็มาดูที่เกิดเหตุ

คือแม่ชีสันธนีเนี่ยท่านบอกว่า
ตรงจุดที่ถูกเพลิงไหม้เป็นที่เก็บไม้นะเป็นพวกไม้มีค่า
ไม้พยูงไม้สักไม้ชิงชันไม้ประดู่ไม้ไผ่ก็มี
เป็นไม้ที่เตรียมไว้สร้างสาราที่หุบเขาโพธิสัตว์ที่แก่งกระจานเพชรชบุรีนะฮะ

ตอนนี้ก็ไม่ทันได้เอาไปสร้างซะแล้วเพราะว่าย้ายไม่ทันนะฮะ
มีไม้แผ่นใหญ่เนี่ย มีเสาอีกด้วย นะครับ นี่ก็ เป็น ไม้ พยุงทาง
กว่าเสามูลค่าก็ไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
มีหนังสือมีเครื่องบวชของคณะแม่ชีด้วยนะครับ
คือท่านก็เชื่อว่าเกิดจากเพลิงไหม้นี่แหละนะเป็นเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรหรือว่าอุบัติเหตุทั่วไป
ส่วนด้านในก็มีไม้เยอะมีไม้แห้งด้วยแล้วก็ลักษณะตามภาพเนี้ยค่ะ
มันก็จะมีช่วงจังหวะที่ดังเปรี้ยถูกต้อง
ทางด้านนอกด้วยก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนั้น
รายละเอียดต่างเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
แต่แม่ชีสันสนีท่านบอกว่าคงไม่ใช่เหตุวางเพลิงอะไรหรอก
เพราะว่าท่านก็ไม่มีศัตรูที่ไหน
เสถียรธรรมสถานก็ไม่มีศัตรูที่ไหน

คุณแม่ว่าคุณแม่เป็นที่รักนะ
แล้วถ้าใครจะไม่รักคุณแม่ก็คงจะไม่ถึงกับทำอะไร

แต่เท่าที่ได้รับรายงานนะคะตอนตีสี่สักยี่สิบนะ
ว่ามันมีไฟมาจากข้างนอกที่มันเป็นประกายไฟ
แล้วมันก็ลุกขึ้นมา
แล้วก็เรามีต้นไม้ด้วยแล้วก็มันมีไม้ไผ่ด้วยค่ะ

คนเกลียดคงไม่ถึงกับขั้นทำอย่างนี้แต่คงไม่มีใครเกลียดนะ
เชื่อว่าทุกคนก็มี มีกรุณาต่อกันค่ะ
มันเป็นส่วนของมุมด้านหนึ่งของเสถียรธรรมสถาน
แต่มันเป็นมุมที่สำคัญที่มันเก็บของมีค่าเท่านั้นเอง
อาจจะสูญเสียไม้ที่มีค่ามีราคา
แต่ว่างานของเสถียรจะไม่เสียหายแต่ค่ะยังทำงาน